ภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ครับ โพสต์ที่เขาระบุไว้เขาบอกว่า ค่ะ
เรียบร้อยดี แต่เกือบตาย ค่าซ่อมหกแสน อืม อุ้ย
คันเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยอยู่ในเลนขวาก่อนขับมา
เจอบรรทุกเนี่ยปาดเข้าไปครับคุณผู้ชม

ทำไมแรกทำไมรถใหญ่ไม่เห็นรถหลังเหรอ นั่นน่ะสิ
ทำไมที่สองแล้วรถคันนี้ไม่เห็นเหรอว่าเขาเบี่ยงเข้าเลนอะ
คือเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าตั้งใจอะไรมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ไม่เห็นว่าก่อนหน้านี้มีการปาดกันไปปาดกันมาหรือเปล่านะ
แต่สุดท้ายคันของกล้องหน้ารถเนี่ยคุณผู้ชมตกร่องกลางถนนไปเลย

ไปเจอกระบะของคันเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยตกอยู่ร่องน้ำกลางถนนก็เสียหายทั้งคัน
โอ้โหดูกระบะสี่ประตูนะ

อย่างที่บอกว่าเกือบตายแต่ไม่ได้ตายนะคุณผู้ชม
แต่ค่าซ่อมเนี่ยหกแสนสามหมื่นแปดพันบาท
เขาบอกคืนทุนประกันมีแต่เสียกับเสีย

ประกันตรงข้ามก็คิดทุกอย่างมีค่าเสื่อมแล้วมันความผิดกูป่ะ

ชาวเน็ตมาดูก็คอมเมนต์กันเยอะเลยส่วนใหญ่บอกว่า
พี่โชคดีมากแล้วที่ปลอดภัยเนี่ย

แล้วเจอคันใหญ่ปาดเข้ามาแบบนี้เบรกไว้ก่อนเลย
อยู่ห่างรถใหญ่ไว้ยิ่งดี
เบี่ยงออกมาแบบนี้มันยิ่งน่ากลัวครับ ค่าซ่อมหกแสนสาม โอ้นี่ไม่รู้เขาจะตีเป็นขายซาก